มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับที่จังหวัดพิศนุโลกบ้านผม
พาไปกินเมนูเด็ดของอร่อยกันดีกว่า
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
โอ้โห เมาแจ้แม่ เจ้า แฮ่แฮ่แฮ่ แม่ เจ้า
เอาครับบอกเลยว่าไม่เคยเห็นมาก่อน

เล่นเนี่ยต้องเล่นตามเขาคือเรื่องของเรื่องนะครับ
เมนูนี้มีชื่อว่ากะหล่ำปลีห่อไข่
เฮ้ยคุณเคยกินป่ะน้องใบตองคุณเคยกินป่ะ
ไม่เคยกินกะหล่ำปีก็กะหล่ำปี
แต่ถ้าเป็นกะหล่ำปีส่วนใหญ่จะเป็นเป็นอะไรอะ
เหมือนสุกี้อะเหมือนห่อม้วนอะ ใช่ไหม
นี่ครับพาไปที่ศูนย์เรียนรู้บ้านวังส้มซ่า
ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ที่นี่เขาประสบความสำเร็จในการปลูกกะหล่ำปีบนพื้นที่ราบ
ปกติมันไปปลูกกันที่สูงไง
นี่เขามาต่อยอดผลผลิตของชุมชนครับด้วยการคิดเมนูนี้ขึ้นมากะลำปลีห่อไข่หรือกะลำปีไข่ตุ๋น
เป็นเมนูตัวอย่างให้กับนักท่องเที่ยวที่มาที่เนี่ยได้ทานกันวิธีการทำไม่ยากผมบอกแบบนี้
พ่อบ้านแม่บ้านจดไว้นะเลือกกะหล่ำปีมาเจาะแกนตรงกลางแล้วก็คว้านมันออก
เพื่อให้เป็นฐานแล้วก็ตีไข่ไก่ลงไปสัก สี่ถึงห้า ฟอง ปรุงรสตามชอบโรยแครอทหั่นเต๋าเทเข้ากะหล่ำปีแล้ว
คว้านเอาไว้แล้วก็ทำให้มันมีสักครึ่งหนึ่งก่อนจากนั้นก็เอาไปในซึ้งนึ่งสักสิบนาที
เติมไข่ไปอีกทีเพื่อความสวยงาม ใช่นึ่งต่อให้สุกดี อ๋อคือตุ๋นทีละครึ่ง
โรยต้นหอม ตัดออกมาเป็นชิ้นเฮ้ยแค่นี้ก็อร่อยแล้ว โอ้ยน่ากินนะ
เอาครับคุณผู้ชมครับกะหล่ำปีไข่ตุ๋นขายเนี่ยนะวันหนึ่งก็ขายเยอะ
แล้วขายหัวละเจ็ดสิบเก้าบาทก็ใครสนใจลองไปกันได้นะครับ
เขาขายเป็นกิโลกรัมถ้าเป็นแบบว่ากะลำปีอย่างเดียวก็กิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้ว เฟซ บุ๊ก เราก็มีอะติดตามกันไปแล้วก็ลองไปกันดูนะครับ ค่ะ
กินมากเลยอะมีโอกาสแวะไปนะคุณชนะถ้ากลับบ้านก็อย่าลืม ซื้อกะหล่ำปีมาฝากหน่อย ค่ะ โอเค